ส่วนสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมครับทั้งที่อิสราเอลหรือว่าที่ฉนวนกาซ่า หรือว่าโลกใบนี้ไม่รู้มันยังไงนะ
ล่าสุดนะครับมีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นที่กรุงบรัสเซลของเบลเยียมมีผู้เสียชีวิตไปสองศพ
แฟนฟุตบอลชาวสวีเดนเนี่ยไปชมการแข่งขันนะฮะเป็นฟุตบอล สวีเดนกับเบลเยียมรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโร สองพัน
ที่สนามฟุตบอลคิงโบดวงนะฮะ ก็เสียชีวิตไปสอง يا صاحبي

ผู้ก่อเหตุกราดยิงก็ยังไปแพร่คลิปวิดีโอบนเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
อ้างว่าเป็น สมาชิกของ ก ลุ่มรัฐอิ สลามหรือว่า ไอ เอส يا أخويا الرعد.
ก่อเหตุเพื่อล้างแค้นให้ชาวมุสลิม
ทำให้ทางเบลเยียมต้องประกาศยกระดับการเตือนภัยก่อการร้ายขึ้นไปอยู่ระดับสูงสุดนะฮะ อ่า هاربة.
แล้วก็ต้องยกเลิกการแข่งขันด้วยนะ
นี่นะฮะ ตำรวจก็ได้วิสามันผู้ก่อเหตุกราดยิงได้นะครับ
ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งในเขตคาเบคนะครับในกรุงบรัสเซล
เพราะว่าคนก่อเหตุก็พยายามยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่นะครับ ค่ะ
หลังจากที่ยิงได้แล้วก็ไปพบว่าคนก่อเหตุก็คือนาย
อับเดซาลามเอ็มอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคนเชื้อสายตูนิเซียนะครับ มีคดีความมั่นคงคดีค้ามนุษย์แล้วก็ลักลอบอยู่เบลเยียมอย่างผิดกฎหมายด้วยนะฮะ เคยถูกในประเทศออกนอกประเทศเบลเยียมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย แต่นี่ก็ย้อนกลับมาก่อเหตุได้อีกนะครับ อือหือค่ะ